ภาพแผนที่ภูเขาหิมาลัยซึ่งเขียนโดยพระถังสำจังผู้เดินทุดงจากจีนไปยังอินเดียในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง
ได้แสดงต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญหลายสายของเอเชียไหลวนจากภูเขาหิมาลัยคล้ายคลึงกับแผนที่ซึ่งทำขึ้นในสมัยปัจจุบัน
หากเทียบรูปตัดจากแผนที่นี้กับโครงสร้างสถาปัตยกรรมของนครวัดก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างชัดเจน
สัญลักษณ์ของภูมิจักรวาลอันประกอบด้วยเทือกเขาหิมาลัยหรือเขาพระสุเมนล้อมรอบด้วยมหาสมุทรภูเขาและทวีป
ได้ถูกแปลความมาเป็นไตรภูมิพระร่วงและภพภูมิต่างๆภายใต้อิทธิพลของศาสนาพุทธ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน